เอาอย่างนี้ดีกว่าเราทานของขาวกันไปเยอะแล้ว

ข้าวหลามหนองมนชนบุรีขึ้นชื่อมาก

ที่ที่จะพาไปทานเป็น
ข้าวหลามทุเรียนป่าละอู

ข้าวหลามกับทุเรียนเนี่ยมันเข้ากันนะ
มันเหมือนทานน้ำกะทิทุเรียนคุณลองคิดดู

คีรีขันนะคะเขานำทุเรียนป่าละอู

จนกลายเป็นข้าวหลามทุเรียนป่าละอู

ของอำเภอหัวหินเขาล่ะค่ะคุณ

ซื้อกลับบ้านกันไปไม่ขาดสาย

ไปสอบถามเคล็ดลับความอร่อยกันหน่อย

ในการทำข้าวหลามมากว่าสามสิบห้าปี

ในการทำข้าวหลามทุเรียนป่าละอูเอง
โดยเริ่มจากการนำข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ

แล้วก็นำหัวกะทิที่มีรสชาติหวานมัน
ผสมผสานกับทุเรียนป่าละอู

แล้วก็ตักใส่กระบอกไม้ไผ่ป่า
เขาบอกว่าที่ใส่กระบอกไม้ไผ่ป่าเนี่ย
ต้องเป็นไผ่อ่อนด้วยนะ

เวลาเผาไฟอะ
มันจะทำให้ข้าวหลามมันมีความหอม
จากเยื่อไผ่ออกมาอีกชั้น

แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องปรุงรสให้เสร็จเรียบร้อย
แบบนี้ก่อนหน้าตาที่ปรุงรสก่อนที่จะยัด
เข้ากระบอกข้าวหลามเป็นแบบนี้ เห็นแบบนี้อยาก

แล้วก็ไปเผาไฟอ่อนคือความหอมจาก
ไผ่เนี่ยนะมันจะทำให้ข้าวหลามเนี่ย

ตัวเวลาเผาข้าวหลามแบบโบราณเนี่ยใช้
เวลาเผานานประมาณสามชั่วโมง
นะคุณ ค่อย นานมาก

เรื่อยแล้วก็ทำให้ข้าวหลามกระ ครับ
ทิทุเรียนมันโชยกลิ่นหอม

เวลาเขาเผาเขาไม่ได้อุด

ไม่ได้อุดนะคะมันจะทำให้

หวานมันเข็มหอมกลิ่นทุเรียน
ป่าละอูและหอมกลิ่นไผ่ด้วย

ที่ร้านหนูจวบของฝากจ้าศูนย์โอท็อป

ถามหรือโทรไปสั่งก่อนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์

หมดอดนะจ๊ะจะบอก

ละอูที่ขึ้นชื่อของประจวบ ครับ